อุบัติเหตุนี้ต้องระวังจริงเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
สมุทรสาครมีหนุ่มคนนึงขี่รถเก๋งขับรถเก๋งนี่แหละ
ปรากฏว่าไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ทีนี้ไม่ได้เสียหลักแค่ตรงนั้น
คือพุ่งเข้าไปเนี่ยร้านเป็นอู่ซ่อมรถ
ชนรถจักรยานยนต์ล้มกันระเนระนาดแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจสภกระทุ่มแบนรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
พุ่งเข้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะชื่อร้านกบอ้อมน้อย
เลขที่สองร้อยยี่สิบแปดทับหกหมู่เจ็ดค่ะที่กระทุ่มแบน
ก็เลยรีบไปตรวจสอบดูนะคะที่เกิดเหตุก็พบรถยนต์เนี่ยค่ะ
คันนี้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนแปดกไก่ลจุฬา
เจ็ดสี่สามสอง กรุงเทพมหานคร คือพุ่งเข้ามาในร้านแบบนี้เลย
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่เขาเอามาซ่อมเนี่ยได้รับความเสียหายไปหกคัน
จากนี้ประตูรั้วบ้านสิ่งของเครื่องใช้ภายในร้านก็เสียหายเหมือนกัน
ยังดีค่ะไม่มีคนบาดเจ็บนะคะจากการสอบถามนายขวัญล่าลำไยอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนขับรถคันนี้บอกว่าคือเขาขับรถมาแล้วมาชนรถจักรยานยนต์คันแรก
พอชนปุ๊บตกกระใจค่ะรถก็เลยเสียหลักฉลับเข้าไปในร้านแบบนี้เลย
แต่ยืนยันว่าผมไม่ได้ประมาทนะครับนะคะฟังเสียงของเขาหน่อยค่ะ
คันนี้คันแรกผมก็ตกใจคันแรกเหมือนก็ตกใจแหละเพราะผมก็ตกใจผมไม่ได้ประมาทนะ
เหมือนก็ตกใจผมก็ไม่รู้ว่าแล้วก็วิ่งเข้านี่อะ
เข้าร้านมอไซค์นะฮะ มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับพี่ ไม่มีมีแต่ผมเจ็บ
อันนี้คนขับรถทีนี้ไปดูเจ้าของอู่มั่งนายนิติเทพชุนถนอมอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ก็เป็นคนซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีลูกค้า
แล้วเขาก็กำลังซ่อมรถอยู่หน้าร้านทีนี้ได้ยินเสียงเอี๊ยดมาแต่ไกลแล้วโครมเลย
เขาบอกโครมใหญ่เลยนะคะตกใจมากส่วนเรื่องของทรัพย์สินที่เสียหายทางคนขับรถเก๋ง
เขาก็จะชดใช้ให้ทุกอย่างส่วนตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าที่เชื่อว่าที่เขารอดตายมาได้
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ
แล้วผมก็ตกใจเกือบไปครับ
ไม่มีคนเจ็บนะฮะ อ่าไม่มีครับไม่มีครับ
วันนี้พอดีวันนี้ผมผมแขวนแขวนพระดีมาครับ ดีนั่นในคอพระอะไรครับ
ขอดูหน่อยนะ อ๋อครับผม มีเอ่อหลวงพ่อรุ่ง ครับ
สามกับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะส่วนทางตำรวจเดี๋ยวเขาก็ต้องดูตาม
คดีนะคะเรียกคนขับรถเก๋งไปสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปนะคะ